คุณผู้ชมคะติดตามประเด็นอาชญากรรมกันต่อค่ะ

มีหลายเรื่องเรื่องแรกเริ่มจากเหตุการณ์ในบ้านนะคะ
สามีเนี่ยไปแจ้งตำรวจบอกว่าภรรยาตกบันไดนะคะ
แต่ตำรวจถามไปถามมาพบพิรุษพบว่าเป็นการจัดฉาก
จริงแล้วเนี่ยเขาได้ใช้มีดฟันคอภรรยา
แล้วก็มีการ ทำหลักฐานเหล่านี้ขึ้นมา
แล้วก็ ใช่นะคะเรียกตำรวจเข้ามานะคะหลักฐานปลอมขึ้นมานะ
พนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลบางขุนเทียนค่ะเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังได้รับแจ้งว่ามีเหตุหญิงตกบันไดเสียชีวิต
ภายในห้องเช่าเลขที่ หนึ่งหนึ่งเก้าทับแปดเจ็ด ซอยเอกชัย หกสิบสี่ทับห้า ย่านบางบอนค่ะ
พบนายสมควรศรียางนอกอายุ สี่สิบห้า ปียืนรออยู่ที่เกิดเหตุ
เบื้องต้นนายสมควรเล่าว่าผู้เสียชีวิตคือนางสมยงแจ้งชัยศรีภรรยาของตัวเองที่ประสบอุบัติเหตุ
พลัดตกบันไดจนได้รับบาดเจ็บ
ขณะนั้นได้เข้าช่วยเหลือแล้วก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วให้นางสมยงนอนพัก
กระทั่งเวลาประมาณสามนาฬิกากลับพบว่านางสมยงได้เสียชีวิตแล้วนะคะ
แต่จากการสอบถามตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อ เพราะว่าตอนที่ให้การเนี่ยนายสมควรมีพิรุธนะคะ
ก็เลยตรวจค้นที่เกิดเหตุพบมีดมีคราบเลือดติดอยู่ถูกซุกซ่อนไว้ที่บริเวณขั้นบันไดค่ะ
จึงสอบสวนนายสมควรอีกครั้งหนึ่งกระทั่งยอมรับมาในที่สุดนะคะ
รับสารภาพบอกว่าเป็นผู้ลงมือฆ่าภรรยาตัวเองเนื่องจากมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ประกอบกับถูกผู้เสียชีวิตเนี่ยด่าทอรุนแรงจึงเกิดบันดาลโทษะ
ใช้มีดฟันไปที่ศีรษะจนเสียชีวิต จากนั้นได้ทำลายหลักฐานโดยเช็ดคราบเลือดทั้งหมด
ก่อนนำผู้เสียชีวิตมานอนบริเวณที่นอนตามปกติ แล้วก็ได้นำมีดที่ใช้ฟันศีรษะของผู้ตายมาซ่อนไว้ค่ะ
นอกจากนี้ตำรวจก็ยังพบเสื้อของนายสมควรที่ใส่ในขณะก่อเหตุนะคะ
แขวนไว้บริเวณราวตากผ้าชั้นสามจึงควบคุมตัวนายสมควรแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก่อนดำเนินคดีต่อไปค่ะ